ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักคนโสดอยากได้คู่ให้เข้าหาผู้ใหญ่
จะชักนำคนรู้ใจมาให้แน่นอนคนมีคู่ระวังท้องก่อนแต่ง
คนมีครอบครัวจะไม่มีเวลาให้กันอย่าเพิ่งหงุดหงิดงอนกัน
สุขภาพมีเกณฑ์อุบัติเหตุให้ตรวจสภาพยานพาหนะ
ก่อนเดินทางไกลงดได้ควรงดอาจลื่นหกล้ม
เป็นโรคเกาะโรคประจำตัวกลับมาคุกคามอีก การเงิน
มีสภาพคล่องดีขึ้นแต่ก็มีรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง
รายได้มาจากงานประจำและงานพิเศษได้เงินจากต่างประเทศ
มีปัญหาหนี้สินทั้งของตัวเองและที่ไปค้ำประกันไว้
การงานต้องเหนื่อยมากขึ้นมีงานเพิ่มแม้ไม่หนัก
แต่ก็ทำให้ยุ่งต้องรับภาระงานคนอื่น
เป็นตัวแทนหมู่คณะลากยาวไปถึงเดือนหน้า
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์